อบนี้อย่าพลาดส่งฝาเลย
แจกมอไซค์ทุกวันแจกล้านทุกเดือน
ช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง
พวกเราสามคนก็ถือว่าเป็นเพื่อนกันแหละนะ
แต่คุณเคยได้ยินกันไหมว่ายิ่งโตขึ้นเพื่อนยิ่งน้อยลง

มันก็จริงนะแต่มีวิธีแก้ง่าย

คุณไปโพสต์ลงในโซเชียลของคุณเลย
บอกว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง

อะไร เพื่อนแท้เพื่อนที่เป็นมิตร

แต่ว่าไปคำว่าเพื่อนมันก็มีหลายแบบหลายประเภทถูกไหมคุณ ใช่ เพื่อน
เพื่อนเที่ยวเพื่อนกินออกก็ว่ากันไปมากมาย
อันนี้เรื่องจริงนะผมก็ยอมรับผมเป็นคนติดเพื่อนนะ

ไม่เคยไปกับเพื่อนเลยนะคะวันหนึ่งอะ
เพื่อนชวนยังไม่ไปเลยค่ะคุณจะบอกว่าคุณติดเพื่อนได้ไงคะ

พูดแบบมันมันมันคันปากอะ ดูมันเหมือน เป็นคนคันปากไง ไอ้ที่พูด ว่าติดเพื่อนเนี่ย ติดตังค์ก็บอก ไง ใช่ คือ เอาก็จริง
ครับ เป็นคนไม่ดีแล้วเข้าใจแล้วทำไมไม่มีเพื่อน โอ้ยคนนี้ไม่ไหวเลยจริงๆเอางี้เอางี้ เพื่อนของพวกเราแต่ละคนส่วนใหญ่ที่อยู่รอบตัวเราเป็นคนแนวไหนเป็นกลุ่ม
ไหนยังไง เป็นยังไงคุณชนะ
ถ้าของผมนะเอาแบบยุคนี้สมัยนี้

มีอะ มีแต่เฟื่อน เฟื่อน เฮ้ยรู้จักไหมเขาว่าเฟื่อนอะ อ๋อเหรอ เฟื่อน โอ้ยอันนี้เปื้อนอันนี้เปื้อน เดี๋ยวนะ

มากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนครับ

ใครได้ยินไปก็อย่าไปคิดอะไรมาก คิดแล้ว
อะแล้วน้องใบตองมี เพื่อนแบบ ไหนอะ สำหรับฉันเห รอ
เอาเพื่อนไว้ทีหลังค่ะไปกับผู้ชายก่อนเลย

ใช่ มากับผู้ชายสิคะคุณ จริงนะ
เออเอาเพื่อนอยู่กับเราตลอดเวลาค่ะ

เอาแน่นอน แหละไม่ ว่าเราจะเลือกคบใค บอก แล้วค่ะ

แต่ถ้าหากว่าคบคาราบาลแล้วก็

เขาอยู่เป็นเพื่อนคนไทยมายาวนานหลายปี
แล้วก็ยืนราคาที่สิบบาทเท่าเดิมด้วย

ยังสามารถลุ้นทองล้านได้

จับจริงแจกจริงมีผู้โชคดีจริง
ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย

โกยเลย

ทุกภาคจริงๆครับคุณผู้ชม

เลยโกยไปโกยไปโกยไป
เอาเอาลุ้นกันว่าครั้งนี้จะเป็นของ

อีกไม่กี่อึดใจ ได้แล้ว
ผู้โชคดีได้แก่คุณสำริดบุญมีจากจังหวัดสุรินทร์
ติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน

ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์

ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที